คุณผู้ชมครับมันมีเหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้นในห้างดังแถวปทุมวันช่วงเย็นที่ผ่านมานี่เองนะฮะ ค่ะ
มีคนที่คลุมคลั่งเอามีดคัตเตอร์เนี่ยไปไล่กรีดคนในห้างนะฮะ
ทำให้พนักงานของห้างแล้วก็ลูกค้าเนี่ยบาดเจ็บไปสองคน
คือใช้คัตเตอร์เนี่ยวิ่งไล่กรีดเขาเลยฮะ
นี่โชคดีไม่ถึงกับตายกันนะครับนี่ ตำรวจสอนอปทุมวันเนี่ยหลังได้รับแจ้งเหตุก็รีบมาที่เกิดเหตุนะฮะ ค่ะ
นี่มีดที่ใช้ก่อเหตุนะฮะ ใช่ค่ะ โอ้โห นี่ฮะ
คนที่ก่อเหตุเนี่ยตอนที่เจ้าหน้าที่ไปคุมตัวได้ก็แบบลักษณะพูดจาไม่รู้เรื่องให้การวกวนนะ
เขาบอกเขาไม่รู้จักกับคนที่เขาไปกงไปกรีดอะไรเลยนะฮะ อยู่ๆเข้ามาในห้างนี่ไปกรีดเขาเลยครับทุกผู้ชมครับ นี่ฮะช่วงที่คุมตัวได้นะ อืม
จุดเกิดเหตุเป็นชั้นสองนะฮะหน้าร้านขายเสื้อผ้า
คนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้คนก่อเหตุเนี่ยเป็นผู้ชายใส่ชุดดำ
อยู่ดีก็วิ่งไปหาผู้หญิงที่เขากำลังเดินซื้อของอยู่
แล้วใช้มีดเนี่ยไล่แทงใส่เขามีคนเจ็บไปสองคนแล้วก็วิ่งหนีไป
นี่ฮะคนที่ก่อเหตุนะครับ หลังจากเกิดเหตุแน่นอนว่าคนที่อยู่ในห้างก็แตกตื่นกันหมด
แต่โชคดีที่เจ้าหน้าที่เนี่ยมาเร็วแล้วก็คุมตัวไว้ได้
คาดว่าคนร้ายน่าจะคลุ้มคลั่งเพราะว่าคนที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่า
ก่อนที่จะวิ่งเข้าไปแทงคนเนี่ยเหมือนกับเขาตะโกนแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วพอคนหันมาร่วมมาอยู่ใกล้เขาเนี่ยฮะที่ติไปคุยด้วยเนี่ย
เขาเจอใครเขาก็แบบแทงไปเลยฮะ
ค่ะ เท่าที่เห็นก็เนี่ยเขาวิ่งวิ่ง
ก็ไปตรงไอ้ บันไดเลื่อน แล้วเขาก็กระโดดกระโดดใส่ผู้หญิงที่อยู่ตรงนั้นนะครับ เขาน่าจะมาเดินช้อปปิ้งยืนกันเงินอะไรกันเฉยๆ ครับ ผู้หญิงคนนั้นทำอะไรอยู่ครับ ครับ เขาวิ่งไปผู้ชายคนนี้เขาแต่งตัวเป็นยังไงพี่ ดู ดีไหมผมก็ เห็นไม่ ค่อยชัดเป็นชุด
เสื้อก็ชุดดำทั้งชุดเลย เขาเขามาบ่อยนะเขามาทุกวัน ชุดดำมีกระเป๋า อ๋อแสดงว่าเรา

เพลงว่าไอ้คนที่โดนเป็นคนนี้

แต่แต่ไม่ไม่อีกคนอะไม่

ส่วนคนที่ก่อเหตุนะครับทุกผู้ชมครับ
ชื่อนายธนาพรบุตรศรีอายุยี่สิบสามปีนะฮะ

พร้อมกับมีดที่ใช้ก่อเหตุนะครับ

ภูมิกับการสอนอปทุมวันบอกว่าหลังได้รับแจ้งเหตุเนี่ยตำรวจมาถึงจุดเกิดเหตุภายในสี่นาทีนะฮะ
ก็สามารถคุมตัวไว้ได้ทันท่วงทีพอดี
นะครับคนเจ็บมีสองคนนะฮะเป็นผู้หญิงนะครับคนแรกเนี่ยอายุยี่สิบเจ็ดเป็นพนักงานร้านเสื้อผ้า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเธอเดินออกมาจากห้องน้ำเพื่อจะกลับมาที่ร้าน
อยู่ดีคนร้ายคือนายธนาพรเนี่ยมาประชิดตัวมาทางด้านหลัง
แล้วใช้มีดคัตเตอร์กรีดที่ใบหน้าด้านซ้ายนะฮะ
แบบไม่ทันตั้งตัวเป็นแผลชะกันเลย
เธอก็ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือแล้วก็วิ่งไปหลบในร้าน
ระหว่างนั้นเนี่ยมีผู้เสียหายอีกคนนึงเป็นลูกค้าของห้างเดินผ่านมาพอดี
คนร้ายก็ปรีเข้าไปประชิดตัวแล้วใช้คัตเตอร์เนี่ยกรีดเข้าที่ไทยทอยนะฮะ
โอ้โหนี่ครับโชคดีมากนะฮะที่โอ้โหไม่ ไม่เป็นอะไรมากกว่านี้นะฮะ
แต่เข้าไทยทอยเลยนะครับ แล้วคนร้ายก็วิ่งหนีหลบอยู่ในห้างนี่แหละ
ก่อนที่ตำรวจจะมาแล้วก็ไล่ตามจับกลุ่มตัวไว้ได้
คนเจ็บเนี่ยยืนยันว่าไม่รู้จักกับผู้ก่อเหตุเลยนะฮะ ค่ะ
ส่วนผู้ก่อเหตุเองเนี่ยให้การสับสนวกวน
ตำรวจก็คุมตัวมาที่สอนอปทุมวัน
ตรวจสอบประวัติเนี่ยพบว่าเคยถูกดำเนินคดีข้อหายาเสพติด
พอคุมตัวเอาไว้ในห้องคุมตัวผู้ต้องหาของสนปทุมวันเนี่ย
แล้วเริ่มที่จะสอบปากคำสอบถามอะไรได้บ้าง
เบื้องต้นเนี่ยนายธนาพรอ้างว่าไม่รู้ตัวว่าก่อเหตุอะไรไปยังไง
โดยบอกว่าตัวเองเนี่ยเคยทำงานเป็นช่างไฟฟ้าปัจจุบันตกงาน
แล้วก็เป็นคนไร้บ้านอาศัยนอนตามสะพานลอยแถวสนามหลวง
แล้ววันนี้ที่เดินไปที่ห้างเนี่ยแถวปทุมวันเนี่ยบอกว่าต้องการไปหางานทำแต่ตอนที่ก่อเหตุเขาบอกเขา
ไม่รู้ตัวว่าเขาทำอะไรไป ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองก่อเหตุไปเพราะอะไร
ก็เห็นแล้วก็ใช้คัตเตอร์ที่ตัวเองพกมาคัตเตอร์ขนาดกลางนะครับที่ตัวเองพกมา
ทำร้ายด้วยการกรีดนะครับผู้เสียหายเป็นผู้หญิงสองท่าน
พูดคุยรู้เรื่องนะฮะอาจจะดูสับสนไปบ้างพูดคุยรู้เรื่อง
ตรวจที่ตัวเจอบัตรประชาชนกำลังให้ตรวจสอบประวัติเบื้องต้นทราบว่าเคยมีประวัติการเสพ
ยาบ้านะครับแต่ตรวจยาเสพติดเรียบร้อยไม่พบสารเสพติดในร่างกาย
ล่าสุดนะครับทางห้างที่เกิดเหตุนะครับ
บอกว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยทางทีมรักษาความปลอดภัยของห้างได้เข้าระงับเหตุ
แล้วก็ควบคุมตัวผู้ชายคนนี้อย่างทันท่วงทีภายในห้านาที
แล้วก็ประสานตำรวจเนี่ยให้มาดำเนินการจัดการต่อ
ทางห้างเนี่ยได้รีบนำผู้บาดเจ็บสองคนส่งโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด
และได้รับการดูแลรักษาพยาบาลอย่างปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ทางศูนย์การค้ายืนยันว่ามีความพร้อมอย่างเต็มที่
มาตรฐานการปฏิบัติงานระงับเหตุที่รวดเร็วและเป็นระบบ
เพื่อความปลอดภัยสูงสุดของลูกค้าที่มาใช้บริการ
ส่วนข้อหานะครับก็คือ
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะฮะ
นี่เป็นข้อหาที่ตำรวจแจ้งเบื้องต้นเอาไว้กับนายธนพรนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะต้องแจ้งข้อหานี้ โอ้โหไม่น่าเชื่อนะ
เพราะว่าทีมข่าวของเรารายงานว่าหนึ่งในคนเจ็บ
อะค่ะเขาเย็บไปตั้งสิบกว่าเข็มพี่อุ๋ย โอ้โหคนหนึ่งโดนเข้าหน้า